ท่านผู้ชมครับมีเรื่องต้องเตือนภัยกันหน่อยนะฮะ
ฝากเตือนกันด้วยนะครับเพราะว่ามีคนที่ไปแอบอ้าง
แอบอ้างว่าถ้าอยากจะเจอคุณเอกพันธ์คุณบินบรรลือฤทธิ์นะฮะ
อยากจะได้รับความช่วยเหลือเนี่ยจากมูลที่ร่วมกระตันยู
เพราะว่าเดือดร้อนเนี่ย มาสิเดี๋ยวช่วยให้
ผู้ชายคนหนึ่งไปหลอกอย่างนี้ หลอกว่าต้องจ่ายเงินก่อน
พอเขาไม่มีเงินผู้หญิงคนนั้นเขาเดือดร้อน
บอกว่าไม่มีเงินไม่เป็นไรแต่ต้องยอม
ยอมมามีอะไรกับพี่ เธอก็ลำบากลำบล
เธอบอกว่าเธอก็หลงเชื่อพอไปมีอะไรด้วย
ผู้ชายคนนี้หนีหายหนีหายสุดท้าย
เรื่องเนี่ยรู้ไปถึงหูพี่บินพี่เอกพันธ์บรือฤทธิ์
วันนี้ไปเลยฮะ ไปหาถึงที่เลย
แล้วพาไปแจ้งความเลยนี่นะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับมีผู้หญิง
เป็นผู้เสียหายคนนี้ ที่นั่งคุยอยู่กับพี่บินบรือฤทธิ์เนี่ยนะครับ
เธอบอกว่าเธอมีอาชีพเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย
แล้วช่วงโควิดสิบเก้าที่ผ่านมานี่นะโอ้โหต้องปิดร้านขาดรายได้
แล้วแม่ก็ป่วยติดเตียงพี่ชายก็ประสบอุบัติเหตุ
จนกลายเป็นคนพิการเธอเองก็ลำบากมาก
ร้านก็จะถูกยึด ก็เลยโพสต์ข้อความขอความช่วยเหลือไปยังเพจ
บินบรรลือฤทธิ์ นี่ฮะเธอบอกเธอโพสต์ขอความช่วยเหลือไป
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดือดร้อนแน่เธอก็ลำบากแม่กับพี่ชายก็โอ้โห
ทีนี้จะอยู่ที่ไหนกันถ้าร้านถูกยึดแม่ก็ป่วยติดเตียง
พี่ก็เป็นคนพิการจากอุบัติเหตุ พอเธอโพสต์ไปปุ๊บ
ขอความช่วยเหลือจากทางคุณบินบรือฤทธิ์มีผู้ชายคนหนึ่ง
อ้างว่าเป็นทีมงานของบินบรือฤทธิ์ติดต่อกลับมา
บอกว่าเดี๋ยวจะให้ความช่วยเหลือ นี่ฮะ เธอบันทึกไว้หมดนะฮะ
คนที่แอบอ้างเนี่ยนะครับตอนนี้พี่บินเขารู้แล้วเป็นใครนะ
ตอนที่ติดต่อไปเนี่ยตอนแรกบอกว่าหากอยากเจอคุณบินบรือฤทธิ์
ต้องมีค่าใช้จ่ายนะประมาณสักห้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาท
หญิงผู้เสียหายเขาบอกโอ้โหไม่มีหรอกนี่ติดต่อมาก็เพราะว่าจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหนผู้ชายคนนี้ก็หวานล้อมบอก
ถ้าไม่มีเงินนะเดี๋ยวพี่ช่วยได้เอาอย่างนี้ละกัน
น้องมาหาพี่น้องมาอยู่กับพี่มีความสัมพันธ์อะไรก็ว่ากันไป
เธอก็หลงเชื่อ หลงเชื่อก็นี่แหละฮะก็ตกเป็นเหยื่อของผู้ชายคนนี้
แต่พอไปมีอะไรด้วยเรียบร้อยแล้วผู้ชายคนนี้หนีหายไปติดต่อไม่ได้ ค่ะ
เธอก็รู้ว่าถูกหลอกแน่นะครับแล้วเรื่องนี้ก็รู้ไปถึงคุณบินบรือฤทธิ์นะครับ
ก็ช่วยตรวจสอบให้ถึงรู้ว่าชายคนนี้ชื่อในเต้
เต้นี่เป็นอดีตอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
เป็นอดีตนะครับถูกไล่ออกไปนานแล้วนะครับพี่บินบอก
เคยก่อคดีพาผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงที่เขาหมดสติไปกระทำอนาจารย์
เมื่อปีห้าเจ็ดทางร่วมกระตันยูเขาเลยไล่ออกไปแล้ว
แต่ทุกวันนี้ยังไปแอบอ้างเอาชื่อไปแอบอ้าง
เข้าไปส่องตามเฟสตามเพจของมูลนิธิของคุณบินบรรลือฤทธิ์
แล้วก็ไปหาเหยื่อแบบเนี้ย นี่นะฮะวันนี้คุณบินนะครับ
แล้วก็ทนายความของทางร่วมกระตันยูนะครับพาหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อไปแจ้งความนะฮะ
อยู่ที่นครปฐมนะครับคุณบินบอกว่าต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เอาผิดให้ถึงที่สุดนอกจากเอาชื่อไปแอบอ้างแล้ว
ยังไปสร้างความเสียหายทำให้หลายคนต้องตกเป็นเหยื่อ
เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นในเต้หรือจะเป็นใครก็ตาม
แล้วนี่พี่บินเขาก็ไปดูที่บ้าน
ไปที่บ้านของผู้หญิงคนนี้นะครับแม่ก็ป่วยติดเตียงจริง
พี่ชายก็พิการอยู่จากการประสบอุบัติเหตุนะครับ
ก็เลยมอบเงินช่วยเหลือไปสองหมื่นบาท
นี่เห็นไหม คือพี่บินเขาช่วยจริงนะ
โดยไม่ต้องไปมีผลประโยชน์อะไรแบบแอบแฝงเลย
สุดท้ายนี่ก็พลาดท่าจนได้